มีการเฝ้าระมัดระวังกันหลายพื้นที่ทั่วโลกเลยนะคะ
เยเมนเอยสหรัฐอเมริกาเอยฝรั่งเศสเอ่ย
แต่ที่แรกที่จะพาไปดูคือที่อังกฤษก่อนเลยนะคะ
เข้าไปควบคุมสถานการณ์ที่มีคนร้ายไล่แทงผู้โดยสาร
ในสถานีรถไฟใต้ดินที่ลอนดอนค่ะ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมคือภาพที่มีคนถ่ายเอาไว้ได้นะคะ
ขณะที่ตำรวจอังกฤษเข้าควบคุมตัวชายคนนึง
ก่อเหตุใช้มีดยาวไล่แทงผู้คนในสถานีรถไฟใต้ดิน
ค่ำวันเสาร์ที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่น
ถ้าคิดเป็นเวลาไทยก็คือตีสองของวันอาทิตย์นั่นเองค่ะ
เหตุการณ์นี้ทำให้มีผู้บาดเจ็บสามคนด้วยกันนะคะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ได้ใช้ปืนช็อตไฟฟ้าในการควบคุมตัวคนร้าย
ทำให้คนร้ายนั้นล้มลงแล้วก็รวบตัวเอาไว้ได้ค่ะ
หลังเกิดเหตุการณ์นี้ตำรวจอังกฤษก็เปิดเผยบอกว่า
จะสืบสวนเหตุนี้ให้อยู่ในข่ายของการก่อการร้าย
เพราะว่าระหว่างการก่อเหตุเนี่ยมือมีดก็ตะโกนขึ้นมาว่าเป็นการทำเพื่อซีเรียนะคะ
รวมถึงที่ลอนดอนเองตอนนี้ก็มีการประกาศยกระดับ
ตรการรักษาความปลอดภัยสูงสุดแล้วด้วยค่ะ
ส่วนอีกประเทศนึงนะคะเกิดเหตุระเบิดรถยนต์ที่เยเมนค่ะ
ทำให้นายจาอาฟาโมฮัมเหม็ดซาอัดผู้ว่าการเมืองเอเดนเสียชีวิต
ซึ่งกลุ่มไอซิสเองก็ออกมาอ้างว่าเป็นผู้อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ครั้งนี้
โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากที่ผู้แทนของสหประชาชาติ
เพิ่งจะมาเข้าพบกับนายอับดุลรับฟูมันซูฮาดี
ประธานาธิบดีของเยเมนที่เมืองเดียวกันเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา
ซึ่งเมืองเอเดนนี้ก็เคยเป็นฐานสำคัญที่กลุ่มกบฏฮูตีพยายามเข้ายึดครองค่ะ
ก็สามารถยึดกลับมาได้นะคะ
ส่วนที่ประเทศฝรั่งเศสก็ถือเป็นข่าวดี
เพราะว่านายฟรองโซอลลองประธานาธิบดีฝรั่งเศส

เดินทางเข้าไปคูหาเลือกตั้งท้องถิ่น
ซึ่งถือว่าเป็นการเลือกตั้งท้องถิ่นครั้งแรก
นับตั้งแต่เกิดเหตุวินาศกรรมกรุงปารีสวันที่ สิบสาม พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะ
โดยนักวิเคราะห์เองก็มองนะคะว่าถึงแม้ที่ผ่านมาเนี่ย
นายออนลองจะสามารถรับมือกับสถานการณ์หลังเหตุวินาศกรรมปารีส

แต่พักสังคมนิยมของเขาก็น่าจะต้องสูญเสียคะแนน
ให้กับพักฝั่งขวาพอสมควรเลยทีเดียว
เพราะว่ากระแสความกังวลการก่อการร้าย
ลุกลามไปถึงนโยบายรับผู้ลิภัยนี้
ส่งผลกระทบอย่างมากในแง่ของความเชื่อมั่นนะคะ
ส่วนสหรัฐอเมริกานะคะกระทรวงความมั่นคงก็ออกมาประกาศ
ทบทวนมาตรการรับมือการก่อการร้าย
หลังจากเกิดเหตุกราดยิงในรัฐแคลิฟอร์เนีย
จนทำให้มีผู้เสียชีวิตทั้งหมด สิบสี่ คน

เหตุการณ์ครั้งนี้อาจเกี่ยวข้องแล้วก็เข้าข่ายการก่อการร้าย
อดคล้องกับกลุ่มติดอาวุธไอซิสที่อ้างบอกว่า
คู่สามีภรรยาที่ก่อเหตุเนี่ยเป็นผู้ให้การสนับสนุนกลุ่มไอซิส
โดยนายบารักโอบามาผู้นำของสหรัฐอเมริกาก็จะ
ขึ้นแถลงชี้แจงเรื่องดังกล่าวในวันนี้ด้วยค่ะ